ค่ำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากพบร่างน้องชมพู่ตายเปลือยกลางป่าในพื้นที่อุทยานภูผายน จนเกิดข้อสงสัยตามมามากมาย
มีการนำร่างของน้องพร้อมหลักฐานกางเกงรองเท้าเส้นขนสามเส้นและผมสามสิบหกเส้นของน้องชมพู่
ที่ถูกหั่นด้วยมีดที่อยู่ในจุดพบศพไปตรวจหาดีเอ็นเอ
วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ออกมาเผยผลชนสูตรครั้งที่หนึ่งว่าไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้เนื่องจากสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว
ในกระเพาะอาหารพบเพียงไข่เจียวข้าวและน้ำส้ม
วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงพยาบาลตำรวจเผยผลชันสูตรครั้งที่สองว่า
พบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายอวัยวะเพศมีบาดแผลฉีกขาดแพทย์เก็บตัวอย่างของเหลวตรวจหาอสุจิ
แต่สุดท้ายแล้วระบุว่าไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
สรุปน้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ
และในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พ่อแม่ก็ทำพิธีเผาน้องชมพู่ที่ป่าช้าบ้านกกอก
หลังจากนั้นตำรวจผนึกกำลังตรวจที่เกิดเหตุอีกครั้งพบเสื้อลายพรางถูกเผา
และรถแบ็คโฮของเล่นจึงเก็บส่งตรวจรวมถึงที่บ้านลุงพล
มีการเก็บกระสอบปุ๋ยถุงมือขนสัตว์ที่เจอในรถกระบะส่งตรวจเช่นกัน
ส่วนที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่ก็เก็บขนปลาส้มหมาที่อยู่ใกล้ชิดน้องชมพู่ตลอด
และขนหมาอีกตัวรวมถึงขนหนูพุก
ขณะที่บ้านน้าแตรน้าของน้องชมพู่ก็ถูกเก็บขนสัตว์ทั้งบ้านไปตรวจสอบเพิ่มเติม
โดยพยานหลักฐานทั้งหมดถูกรวบรวมไว้ในสำนวน ซึ่งพนักงานสอบสวนมั่นใจ สามารถเอาผิดคนร้ายรายนี้ได้
เรื่องราวของน้องชมพู่ดังไปทั่วประเทศสังคมจับจ้องไปที่ลุงพล
นายชัยพลวิพาในฐานะต้องสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติการไทม์ไลน์ตอนเกิดเหตุ

รวมทั้งประเด็นที่เคยเอ่ยปากบอกพ่อแม่น้องชมพู่ว่า
ถ้าอนาคตพ่อแม่ไม่เลี้ยงชมพู่แล้ว

ทั้งหมดกลายเป็นปมมัดตัวลุงพล

รักชมพู่เหมือนลูกตัวเอง
เขาไม่ยอมขึ้นภูเหล็กไฟเลย อันนี้เขาไม่ได้ขึ้นไปเลย แม้กระทั่งไปเชิญดวงวิญญาณชมพู่ลงมาซึ่งมีพระสงฆ์ไปด้วยชาวบ้านก็ไป ตาก็ไป แต่พ่อแม่ไม่ยอมขึ้นไปชมพู่ก็เป็นหลานที่ผมรัก ข้อสงสัยนานับประการพุ่งตรงมาที่ลุงพลอย่างหลีกไม่พ้น
แม่น้องชมพู่ออกมาแจงเหตุสงสัยในตัวลุงพล

โดยเฉพาะการให้ข้อมูลไม่ตรงกันช่วงน้องชมพู่หาย
ทั้งเรื่องเวลาการเดินทางไปรับพระช่วงเก้าโมง
และบอกพระว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ทั้งที่สดิ้งยังไม่ได้บอกใคร
ซึ่งคนเป็นแม่มั่นใจสดิ้งไม่โกหก แม่อยากให้ลุงพลออกมาพูดด้วยว่าช่วง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาคุณอยู่ไหน แม่ชมพู่จะได้ไม่คาใจแล้วอีกอย่างนะ ตั้งแต่เผาศพน้องออกจากป่าช้าคือลุงไม่เคย
มีครั้งหนึ่งที่มาคือตอนที่หมอปลามาแล้วแม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำ ขณะที่พ่อแบมชาวบ้านที่มีสวนยางพารา
ตรงข้ามกับบ้านลุงพลให้การวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ตอนเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเจอลุงพลอยู่ที่สวนยาง
กำลังกรีดยางและทักทายลุงพล
ก่อนกลับไปพักที่บ้านหลังจากนั้นประมาณยี่สิบ
นาทีพ่อน้องชมพู่ก็มาถามหาลูก
ส่วนลุงพลก็มาแย้งทันทีว่าพ่อแบมจำเวลาผิด
รับว่าเจอกันจริงแต่เป็นช่วงแปดโมงเช้า
ซึ่งขัดแย้งกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวล
ถูกบันทึกไว้ในสำนวนการสอบสวน
ที่ตำรวจใช้เวลาแรมปีในการสรุปสำนวนส่งฟ้อง
มหลังความตายของน้องชมพู่กลายเป็นปริศนา
ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นข้อสงสัยของคนในครอบครัวและเครือญาติ
แต่บานปลายกลายเป็นการสร้างบรรยากาศในหมู่บ้านกกอก
และสังคมวงกว้างที่ตั้งคำถาม

สื่อมวลชนทุกสำนักลงพื้นที่บ้านกกตูมกกอก
เพื่อค้นหาคำตอบจนกลายเป็นข่าวใหญ่ในรอบหลายปี
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ใกล้สิ้นสุดการรอคอย
โมงเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ศาลจังหวัดมุกดาหารจะนัดตัดสินคดีลุงพลป้าแตน

ที่จะชี้ชัดว่าบุคคลทั้งสองนี้
จะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่มากน้อยเพียงใด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน